อยากจะเปิดพิกัดเห็งวันนี้

ไปเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของ
หลวงพ่อดำนะคะที่เป็นพระ

แล้วก็ชาวประมงมาตั้งแต่ช้านานแล้ว

ในช่วงพิกัดเฮ่ง

หมอไก่พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ

แต่ในเรื่องของความเฮงความปังเนี่ย

วัดช่องสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมมาที่แสมสารค่ะ
ก็ต้องห้ามพลาดเลยนะคะกับการมาไหว้หลวงพ่อดำค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อดำนะคะท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่ชาวสมสารนะคะให้ความเคารพนับถืออย่างมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เคยมาที่วัดนี้นะคะ

เพราะว่าที่วัดนี้นะคะจะมีสองที่ด้วยกันค่ะ
ที่แรกนะคะก็คือที่เขาเจดีแห่งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อดำค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะจะเป็นศาสนสถานของทางวัดนี้ค่ะ
ซึ่งห่างออกไปจากที่นี่เนี่ยประมาณไม่เกินร้อยเมตรค่ะ
ตอนนี้นะคะหมอไก่นะคะอยู่ที่เขาเจดีค่ะ
เพื่อที่จะมากราบสการะหลวงพ่อดำนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปสักการะหลวงพ่อดำได้เลยนะคะ

พระสัมพุทธมหามุณีศรีคุณาสุภนิมิตรนะคะ

เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูงห้าเมตรนะคะ
เมื่อสมัยก่อนค่ะท่านลงรักนะคะจนเป็นสีดำทั้งองค์ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อดำนั่นเองค่ะ

ถ้ามาขอพรหลวงพ่อด้วยใจจริงนั้นจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
และที่นี่ก็คือพิกัดแห่งแรกของเราในวันนี้นะคะ
นั่นก็คือองค์หลวงพ่อดำนั่นเองค่ะ

ต้องถามจากพี่อ้อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อน

พี่อ้อนคะอยากจะทราบประวัติขององค์หลวงพ่อดำค่ะ

ท่านได้เดินทางมาจากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านได้นั่งเข้าฌานนิมิตเห็น
มีลูกเทวดามาในสมาธิของท่าน
ให้ท่านได้เดินทุดงมาทางภาคตะวันออก

บางคนก็มาขอลูกบางคนก็ขอให้สมหวังในความรัก
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาเอาของมาถวาย

มะพร้าวอ่อนหมากภูกับไข่
อันนี้คืออันดับต้นๆของหลวงพ่อดำเลย

ก็คือท้าวเวสสุวรรณรวยพอใจค่ะ
รวยพอใจยังไงเดี๋ยวต้องถามจากพี่อ้อนนะคะ

ท่านได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกุศโลบายให้ชาวบ้าน
ประชาชนที่มากราบไหว้หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อ

อยากได้อะไรขอได้ท่านเลยตั้งรุ่นว่ารุ่นรวยพอใจ
มาขอพรที่นี่รับรองว่ารวยพอใจแน่นอน

ก็อย่าลืมนะคะต้องมาที่วัดช่องสมสารแห่งนี้นะคะ

ของชื่อนี้จะเป็นยังไงนะคะต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะ อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของที่มาค่ะของชื่อท้าวสหัมบดีพรหมอะค่ะ สาธุ
เราก็จะต้องเล่าถึงในตอนที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยได้ตรัสรู้ธรรมใหม่
พระองค์เกิดความท้อใจว่าธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้
เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะสามารถที่จะเข้าใจได้
จึงทำให้ท้าวสามบดีพรหมเนี่ยได้มาทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม
จนมาถึงปัจจุบันที่เราอาราธนาเวลาที่พระจะแสดงธรรมเนี่ยนะ
ท้าวสหัมบดีพรหมท่านเป็นผู้มาทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้เป็นผู้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์
จึงมีธรรมะซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า

แล้วสังเกตเห็นนะคะพระพรหมเนี่ยท่านจะมีสีหน้าใช่ไหมคะ
แต่ละอาทิตย์แต่ละหน้าก็จะมีญาติโยมนิยมมาขอพรในส่วนต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของหน้าที่การงาน
เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภต่างๆ
สำหรับญาติโยมที่มาที่วัดช่องแสมสารแห่งนี้
มีโอกาสก็ได้ขึ้นมาด้านบนอุโบสถ
จะได้ บูชาพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นอกจากนั้นก็ยังได้ชื่นชมจิตรกรรมฝาผนัง

ตอนที่พระพุทธเจ้านั้นชนะมารในวันที่ตรัสรู้นั่นเอง

ถ้ามาที่วัดช่องสมสารแห่งนี้ค่ะต้องมาเดินลอดโบสถ์ลาหูนะคะ
แต่ว่าวิธีการลอดลอดยังไงนั้นนะคะ

เริ่มต้นเราก็มาจุดธูปจุดเทียนด้านหน้าอุโบสถ

หลังจากนั้นก็นำดอกไม้วางไว้ที่ด้านข้าง
แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีแผ่นคำอธิษฐานลงไป
เดินสามรอบเจ็ดรอบเก้ารอบแล้วแต่กำลังที่เราจะเดินได้

นั่นก็คือการปิดทองพระค่ะ

หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการนะคะ
นำเหรียญค่ะไปหยอดใส่บาทนะคะ
พระประจำวันเกิดเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
และด้านหลังโบสถ์นี้นะคะจะมีรูปปั้นพระราหูค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครค่ะอยากจะเสริมดวงชะตานะคะ
ต้องมาลองลอดโบสถ์สักครั้งหนึ่งค่ะ

ขอแนะนำว่าให้เป็นเลขขี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสามรอบห้ารอบหรือว่าเก้ารอบก็ได้นะคะ
แล้วแต่กำลังศรัทธาของคุณค่ะ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะเราได้ทั้งการมารับลมชมทะเลค่ะ
แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะในพิกัดเฮงนะคะ

ขอบคุณหมอไก่ที่พาไปเปิดพิกัดเฮงนะคะ